แต่เหตุการณ์นี้หึงหวงแน่นอนค่ะแทบจะไม่ต้องตรวจสอบอะไรเลยนะคะ
หนุ่มวัยยี่สิบสองปีถูกแทงตัดคั่วหัวใจตายคาเตียงนอนค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือแฟนสาวก่อเหตุเสร็จเนี่ยหลบหนีไป
แต่สุดท้ายก็โทรแจ้งตำรวจบอกว่าเธอใช้มีดแทงแฟนหนุ่มของตัวเองจนเสียชีวิตนะคะ

สภาพเป็นแบบนี้คือนอนตายคาเตียงจริงๆค่ะ แล้วมีดไม่ใช่มีดเล่มเล็กๆนะคะเล่มเบ้อเร่อเลยค่ะ ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านะคะเป็นช่วงเช้ามืด
ตำรวจสอนอท่าข้ามเนี่ยก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิต
ก็เข้าไปตรวจสอบเป็นคอนโดมิเนียมนะคะย่านพระรามสองค่ะ
ไปถึงก็พบศพของนายสหวัฒน์สง่ารังศรีสกุลหรือว่าฟอร์ดวัยยี่สิบสองปี
เป็นพนักงานบัญชีบริษัทเอกชน นอนเสียชีวิตอยู่บนเตียง
สภาพก็คือสวมเสื้อยืดสวมกางเกงมีแผลถูกแทงเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย
ตัดคั่วหัวใจหนึ่งแผลนะคะ ข้างเตียงนอนเนี่ยมีซองถุงยางอนามัย ครับ
แล้วก็ถุงยางอนามัยใช้แล้วตกอยู่หนึ่งชิ้นด้วย
ใกล้กันมีมีดปลายแหลมนะเป็นมีดทำครัวแปดนิ้วเปื้อนเลือดอยู่หนึ่งเล่มนี่ค่ะ
ใหญ่แล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่แบบนี้
ได้คุยกับผู้ดูแลอาคารเขาบอกว่าผู้ตายในฟอร์ดเนี่ย
เป็นพนักงานส่งพัสดุของบริษัทเอกชนพักอาศัยอยู่กับแฟนสาว
ชื่อนางสาวสลินทิพย์หรือว่าคุณนา นาเนี่ยเป็นผู้เช่าห้อง
ส่วนฟอร์ดเนี่ยก็จะไปมาก็คือมาอยู่กับแฟน
ตีห้าก่อนจะพบศพของฟอร์ดเนี่ยนะคะนาเนี่ยโทรแจ้งนิติบุคคลบอกว่า
ขอความช่วยเหลือให้เปิดประตูห้องให้หน่อยแล้วก็วางสายไป
พอนิติมาถึงไม่เจอเจ้าตัวก็เคาะประตูเรียกตามมารยาท
เพราะเท่าไหร่ไม่มีคนตอบเลยโทรกลับไปที่เบอร์เดิม
ปรากฏว่าเป็นเสียงผู้ชายรับสายค่ะผู้ชายก็ไม่ได้ตอบอะไรมากนะ
บอกเปิดประตูเข้าไปเลยไม่ได้ล็อก พอเปิดเข้าไปเท่านั้นแหละค่ะโอ้โห
ฟอร์ดนอนตายแบบเลือดจะแห้งอยู่แล้วอะค่ะ
เคาะแล้วไม่ยอมเปิด แต่โทรกลับไปหาเบอร์ที่โทรมาแจ้งก็เป็นเสียงผู้ชายรับ แล้วก็บอกว่าให้เปิดประตูเข้าไปได้เลย เปิดประตูเข้าไปก็เห็นตามสภาพอย่างที่เห็นนะเขาบอกว่าเสียชีวิตแล้วเห็นเลือดเห็นเลือดแห้งแล้วครับแห้งติดที่นอน อืม อ๋อ อ้าวก่อนเกิดเหตุมีคนเขาทะเลาะกันหรือใครได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่ไม่น่ามีนะเพราะมันช่วงเป็นยามวิกาลเนี่ยมันก็ดึกอะ ตีสาม ตีห้าเขาโทรมาแจ้งแต่ทางตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดตั้งแต่ตีสี่ ค่ะ
เมืองต้นพนักงานสอบสวนก็คิดว่าคนลงมือก็น่าจะเป็นนาแฟนสาวนั่นแหละ
ลงมือเสร็จก็คงหลบหนีไปหาคุณพ่อที่บ้านพักย่านสุขุมวิทย์
แต่สุดท้ายแล้วก็รู้สึกผิดก็เลยโทรแจ้งนิติให้มาจัดการ
ก่อนที่คุณพ่อจะเป็นคนแจ้งตำรวจประสานมอบตัวนี่คือนานะคะแฟนสาว
ตำรวจเนี่ยเชิญตัวป้าของฟอร์ดมาสอบปากคำก่อนค่ะ
หลังจากนั้นบ่ายสองโมงยี่สิบนาทีนาก็มามอบตัวที่สอนอท่าข้ามนะคะ
นาปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ทุกอย่างเลย แล้วก็เนี่ยค่ะเสื้อสีดำที่
เดินเข้าไปเนี่ยค่ะก็เดินเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดนะคะ

เรื่องนี้ทางเอ่อพลตำรวจตรีพงศ์อานันต์คล้ายคลึงนะคะผบกนเก้าเนี่ย
ก็ชี้แจงความคืบหน้าบอกว่า เป็นเรื่องของแฟนทะเลาะกัน
คือนาเนี่ยสารภาพบอกว่าทะเลาะกันกับฟอร์ด
แล้วก็เอามีดทำครัวที่อยู่ในคอนโดนั่นแหละ

คือไม่ได้มีเจตนาค่าแต่เป็นอารมณ์ทะเลาะกัน
แล้วก็คว้ามีดแล้วก็ปักชึบเข้าไป

เข้าตัดคั่วหัวใจที่อกด้านซ้ายจนฟอร์ดเสียชีวิตเลย
หลังจากนั้นก็เลยโทรหานิติบุคคลโทรหาพ่อแม่

คือเอาจริงก็คือก็ยังรักก็ยังห่วงแหละ

เบื้องต้นเนี่ยตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นประเด็นความหึงหวง

แต่เดี๋ยวต้องรอสอบสวนอย่างละเอียดก่อน
นอกเขตกรุงเทพแล้วค่อยกลับมามอบตัว
ทีนี้หลังจากที่เรียกป้าของฟอร์ดมาให้ปากคำแล้วเนี่ยนะคะ
คุณป้าก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะ
คุณป้าบอกว่าก็รู้แหละว่าฟอร์ดกับนายเนี่ยเขาคบหาดูใจกันมา

เมื่อต้นปีเดือนมกราคมเนี่ยฟอร์ดพานามาเปิดตัวกับที่บ้าน

กลางปีเดือนพฤษภาคมนาบุกมาที่บ้าน
ตั้งใจจะขอเคลียร์ปัญหาที่ทะเลาะกัน
แต่ฟอร์ดอะ หลบหน้าไม่ยอมคุยเพราะว่าฟอร์ดอยากเลิก อ่า
นาก็ไม่ยอมกลับนะคะดักรออยู่แถวบ้าน
สุดท้ายได้เจอกับฟอร์ตตอนสามทุ่ม
ก็เลยให้ทั้งคู่ไปคุยกัน
ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงเที่ยงคืน
เบื้องต้นในคำให้การของป้า
ป้าบอกว่านาเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงพฤติกรรมรุนแรงก้าวร้าว
เพราะว่าเมื่อช่วงมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนามาตบหน้าฟอร์ดตอนอยู่ในงานเลี้ยงบริษัทของญาติที่ฟอร์ดทำงานอยู่
คือตบหน้าฟอร์ดต่อหน้าญาติญาติต่อหน้าคนอื่น ทุกคนก็เลยไม่ค่อย happy กับนาเท่าไหร่
ก็เตือนฟอร์ดบอกเออเลิกได้เลิกนะอยู่ห่างไว้แล้วกันมันไม่โอเค
ฟอร์ดก็พยายามที่จะอยู่ห่างๆพยายามตีตัวออกห่างแล้วแต่ว่านาก็ยังมาตามง้อ
อันนี้คือจากเรื่องที่คุณป้าเล่านะป้าของฟอร์ดเล่านะคะ
เย็นเมื่อวานนี้ฟอร์ดมาเปลี่ยนชุดที่บ้านหลังเลิกงานแล้วออกไปป้าก็ถามแล้วว่าจะไปไหน
ฟอร์ดก็ไม่ยอมบอกหลังจากนั้นป้าก็ติดต่อฟอร์ดไม่ได้อีกเลยก็รู้สึกผิดสังเกตแล้ว
เพราะปกติเนี่ยฟอร์ดจะกลับมานอนที่บ้านแล้วเมื่อคืนเนี่ย แม่ของฟอร์ดคือฟอร์ดเนี่ย
คุณแม่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสี่เดือนก่อน ครับ
คุณป้าบอกว่าแม่ก็คือน้องสาวเนาะ แม่มาเข้าฝัน ลักษณะเหมือนเป็นลางบอกเหตุยังไงไม่รู้อะ
แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นข่าวร้ายจริง
คุณป้าให้ดูแชทสุดท้ายที่ได้คุยกับฟอร์ดหลานชายนะคะ
โมงห้าสิบสี่นาทีนี่ค่ะ
ฟอร์ดกลับวันไหนอีจะชวนไปกินชาบูกินไหม
ฟอร์ดก็ถามกินกับใครกินกับอีฟพรุ่งนี้ไปหรือเปล่า
เนี่ยฟอร์ดตอบมาตอนห้าโมงสามสิบแปดแล้วหลังจากนั้นฟอร์ดเงียบไปเลยไม่อ่านด้วย
ฟอร์ดไม่ได้อ่านไลน์ของป้าอีกเลยตั้งแต่ห้าโมงสามสิบเก้านาทีค่ะ

ซึ่งป้าบอกว่าเฮ้ยมันประหลาดมากเพราะจริงแล้วอะ
ฟอร์ดเนี่ยมีฟอร์ดเป็นคนติดมือถือมาก
เองก็ยังไม่รู้ว่าตกลงทะเลาะอะไรกันหึงหวงอะไรกัน
ถ้ารักกันจริงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
คือคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าฟอร์ดชอบติดเล่นมือถือหรือเปล่า
ฝ่ายหญิงก็เลยหึงหวงแล้วก็ระแวง
เขาไม่ชอบให้หลานชายเล่นมือถือ
เขาบอกหลานหลานหลานชายติดเกม

ฉันบอกว่าเออของพวกนี้มันต้องค่อยคุยกัน

เนี่ยชอบมาบังคับฟอร์ดฟอร์ดไม่ชอบเลย

เขาจะแบบแบบคืออะไรอะเอาเอาเอาดั่งใจอะ

ไม่สนิทแกก็ไปอารวาสบ้านฉันอะฉันก็งง

แต่ที่ว่าหลานชายก็ไม่มีใครนะคุณ
แต่ว่าเขาชอบติดออนไลน์ไงเล่นมือถือ

เนี่ยแต่ถ้าทนไม่ไหวแล้วจะฆ่าหลานเลยอย่างเงี้ย

คือเขาไม่ต้องพูดหรอกฉันดูฉันดูพฤติการฉันดู
เขา ใช่รุนแรง รุนแรง

ตำรวจเนี่ยเชิญตัวคุณพ่อฟอร์ดมาสอบปากคำเหมือนกัน

พ่อพูดเหมือนป้าเลยค่ะบอกว่าเอาจริงนะ
ผมเคยเจอผู้หญิงแค่ครั้งเดียวตอนที่แม่ของฟอร์ดเสียชีวิต
ฟอร์ดพามาแนะนำบอกว่าเป็นเพื่อน
แต่ฟอร์ดโดนผู้หญิงทำร้ายตลอดเลย
ผู้หญิงคนนี้ทำร้ายร่างกายตลอดเลย

พ่อพูดคำเดียวเลยว่าโหดเยี่ยมเกินไป
พ่อให้อภัยนะ แล้วพ่อก็ยินยอมให้มาขอขมาศพลูกพ่อ
แต่เรื่องคดีพ่อจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เขาไปตบหน้าลูกชายอย่างนี้ญาติเขาก็เล่าให้ฟัง
ครับ แล้วเราเคยบอกให้ลูกชายเลิกไหมฮะในพฤติกรรมแบบนี้
ญาติญาติเขาก็บอกเพื่อนร่วมงานเขาก็บอกหมด
อืม ครับ ลูกชายเคยปรึกษาพ่อไหมคะปัญหานี้ที่ทะเลาะกับผู้หญิง
ไม่เคยยังไม่เคยครับเห็นเพื่อนร่วมงาน ลูกเขาบอกนะ

เขาก็มองบางทีก็เดินไปก็หยิกเขาเหมือนเขาไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ย

ดื่มเห็นบอกว่าครั้งนั้นโหเขาก็พาไปลง สอนอไหน

เขาไปโวยวายลั่นซอยเอกชัย

คุณพ่อเอาเรื่องถึงที่สุดไหม?

ลูกผมเพิ่งอายุยี่สิบสองเองมันเฮี่ยมเกินไป
ไม่มีอะไรไม่คุยกันดี
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหานานะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว

เรียกทั้งคุณป้าแล้วก็คุณพ่อของฟอร์ด

ฟ้ายังสว่างอยู่เลยจนตอนนี้เนี่ยสามทุ่มแปดนาทีแล้วนะคะ
ป้ากับพ่อของฟอร์ดยังไม่กลับจากสอนอนะคะ ไม่ใช่ว่าสอบปากคำไม่เสร็จแต่รอเจอนาค่ะเพราะว่าตำรวจยังคุมสอบนาอยู่พ่อกับป้าบอกว่า ครับ
จะยังไม่ไปไหนจะรออยู่หน้าสถานีตำรวจนี่แหละรอเจอหน้าของนาที่มาฆ่าลูกฆ่าหลานเขา
เบื้องต้นเราได้แชทเพิ่มเติมมาอีกอันนึงด้วยนะคะ
เป็นแชทที่ฟอร์ดเนี่ยพูดคุยกับครอบครัวนี่
ครับ เรื่องของนายนี่แหละเนี่ยฟอร์ดบอกว่า
ผมบอกเลิกไปหลายรอบแล้วแต่เขาไม่เลิกให้ทำไง
อีกฝ่ายหนึ่งบอกเออดีบ้าขนาดนี้ก็เลิกเถอะ
ถึงโรงพักหรือยังเลิกได้เลิกนะอย่าไปใจอ่อน
คือเนี่ยค่ะเป็นลักษณะที่ว่าแบบ
ไม่รู้จะทำยังไงปรึกษากันในครอบครัวว่าจะเลิกยังไงดีเอาอย่างนี้ละกัน
คือข้อความสุดท้ายนี้เขาบอกเป็นโรคจิต

อืม อ่า โอ้โหจะถึงขั้นฆ่ากันตายเลยนะ